ไม่ใช่เรื่องของเรา จะบอกว่าลิเดียกับแมททิวค่ะเขาแต่งงานกันมาครบปีแล้ว

ที่สามีสุดเลิฟเข้ามารับหน้าที่พิธีกร
แถมยังตรงกับวันครบรอบวันแต่งงานของทั้งคู่พอดิบพอดีอีกด้วยค่ะ
โดยว่าที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าตลอดหนึ่งปีที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา
มีแต่ความสุขค่ะแล้วก็มีความสุขมากนะฮะ
คุณสามีเนี่ยบอกว่าแอบเตรียมของขวัญให้ภรรยาเอาไว้แล้วด้วย
พร้อมกับควงลิเดียไปทานอาหาร
ไม่มีอะไรพิเศษเพราะคิดว่าอีกไม่นานก็จะได้เจอเบบีตัวน้อย
ที่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ ก็เร็วมากเลยหนึ่งปี ค่ะ เร็วที่สุดเลย ฮะก็ถือว่าเป็นผ่านไปแบบว่าโดยที่ปุ๊บปั๊บอาทิตย์หน้าก็แบบเฮ้ยครบรอบหนึ่งปีแล้วเหรอไม่น่าเชื่อก็ถือว่าเป็นปีที่มีความ
สุขมากๆนะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆที่ที่ผ่านมาก็มีเล็กน้อยครับเล็กน้อยฮะเล็กน้อย โอ้ยก็เป็นความทรงจำที่ดีฮะก็เป็นเป็นเป็นเป็นพวกรูปถ่ายแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดินเนอร์อะไรเบาๆฮะจริงๆแล้วมันก็เป็นวันที่เราเราดีใจมากๆวันหนึ่งนะฮะของขวัญมันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกได้เต็มที่หรอกฮะแล้ว
ถือว่าความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่เรา รู้กันอยู่แล้วครับ
นอกจากนี้นะคะทั้งคู่ก็ปฏิเสธข่าวลือ
มันไม่ได้เยอะขนาดแปดหลักตามที่มีข่าวออกมานะคะ

ก็ได้อัปเดตเรื่องตั้งคันบอกว่าแฮปปี้สุด

พร้อมกับดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็เบบีตัวน้อยอย่างดี
ตลอดเวลานั้นสาวลีเดียชี้แจงว่า
ยังใส่เป็นปกติพร้อมกับฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
แต่ยืนยันนะคะว่าระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ

แล้วก็มีเดียปรากฏอยู่ในโฆษณาเบานิดนึง

มาแจม แต่เขาบอกว่าโกยไปแปดหลักเลย โอ้ยไม่ เยอะไปไหมฮะ
ตอนนี้ไม่แพ้แล้วค่ะแพ้แค่ช่วงสามเดือนแรกค่ะตอนนี้ก็ปกติแล้วก็ค่อนข้างโอเค
ก็ทานได้ออกกำลังกายได้ใช้ชีวิตได้ก็ค่อนข้างปกติค่ะเพียงแต่ว่าน้ำหนักขึ้น
บอกได้เลยว่าดูแลตัวเองดีแน่นอนไม่ทำอะไรที่แบบเสี่ยงอยู่แล้ว
ส้นสูงปกติใส่หกนิ้วค่ะวันนี้ใส่แค่สอง